ติดตามข่าวสารกันต่อค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์อีกแล้วนะคะอันนี้เกิดขึ้นบนท้องถนนเหมือนกัน
จักรยานยนต์ค่ะเขาไล่เอาหินเนี่ยปาใส่รถชาวบ้าน
สาเหตุคาดว่าไม่พอใจที่ถูกบีบแตรนะคะ
ล่าสุดตำรวจของชลบุรีสั่งติดตามผู้ก่อเหตุครั้งนี้แล้วค่ะ
นี่แหละค่ะจากภาพจะได้ยินเสียงรถผู้เสียหายนะคะ
บีบแตร่ใส่รถจักรยานยนต์ซึ่งก็มีกลุ่มวัยรุ่นซ้อนกันมาสามคน
เพื่อเตือนให้หลบทางก่อนที่จะได้ยินเสียงคล้ายกับก้อนหินกระแทกกระจกค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าปิยพงศ์พร้อมสุดก็นำมาโพสต์

ที่ผ่านมานะคะกำลังขับรถไล่ตามกลุ่มวัยรุ่นสามคน
เพิ่งจะเอาก้อนหินปลาใส่รถของเขาบนถนนสายบายพาสชนบุรี
บริเวณนิคมอมตะนครจนถึงแยกบ้านบึงค่ะ
ซึ่งก็สามารถจับภาพรถจักรยานยนต์พร้อมกับป้ายทะเบียนของกลุ่มวัยรุ่นได้อย่างชัดเจน
ภายหลังผู้เสียหายเขาแจ้งความนะคะพันธุ์ตำรวจเอกสมโชคตาผล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
ก็ได้ประชุมสั่งการให้พันธุ์ตำรวจตรีสมชายเมืองใหญ่
สารวัตรป้องกันและปราบรามสถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
ออกติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นทั้งสามในทันทีค่ะ
โดยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรีเนี่ย
ก็ย้ำว่าต้องมีการเอาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะมีการถ่ายภาพเอาไว้อย่างชัดเจนนะคะ
แล้วก็ยังเป็นภัยสังคมที่อาจจะทำให้เกิดการสูญเสียต่อชีวิต
แล้วก็ทรัพย์สินของผู้ใช้รถใช้ถนนได้ค่ะ

หินนี่น่ากลัวมากจริงนะเพราะเราแบบขับรถอยู่เราก็ต้องโฟกัสกับถนน
เราไม่รู้อะไรจะลอยเข้ามาเมื่อไหร่ ไม่ควรทำ อืมนะคะใช่